ข่าวนี้วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้เหมือนกันนะครับตมจับโจรรัสเซีย
ชกชิงเงินล้านเหยื่อสาวสลบหนีจากพัทยาไปขึ้นเครื่อง
นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ในช่วงเทศกาลสงกราน
แลกเงินตราต่างประเทศเขาก็ยังคงเปิดให้แลกเงินอยู่
คุณเปิดให้แลกเงินแล้วช่วงนี้บูธจะมีเงินที่เก็บในบูธ
มากกว่าปกติเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะมาแลกไง

มีพนักงานเป็นผู้หญิงที่จะคอยให้ชาวต่างชาติแลกเงิน
ปรากฏว่าทำหน้าที่คนเดียวอยู่ในบูธ
แล้วมีชายร่างยักษ์เป็นชายชาวรัสเซียนะฮะตัวใหญ่มาก
บุกเข้ามาในบูธของเธอและทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะ
ใช่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่สิบสี่เมษายน
ช่วงแปดโมงครึ่งประมาณช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่พนักงานประจำบูธเป็นผู้หญิงชื่อนางสาวสุนีแก้วอยู่อายุ สามสิบ ปีนะครับ
เธอก็มาเฝ้าอยู่ที่บูธเพื่อให้แลกเงิน
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายชายชาวต่างชาติรูปร่างสูงใหญ่มีกล้ามอย่างที่เห็นเนี่ย
หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกสีดำอำพรางใบหน้า
เสื้อเชิดแขนสั้นสีดำนุ่งกางเกงขาสามส่วนสีดำมีรอยสักต้นแขนซ้าย
คุณดูจังหวะที่ชกก็คือรัวหมัดเลยล่ะ
เดินประกบตัวคุณสุนีหลังจากที่คุณสุนีไปรับเงินจากเจ้าของบริษัทเขา
เพื่อจะมาไว้ประจำบูธแล้วก็จะเตรียมให้แลกเงิน
เสร็จแล้วถูกชายร่างยักษ์คนนี้รัวหมัดเข้าใส่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะ

หมัดจนนางสาวสุนีสลบเหมือดนะฮะ
จากนั้นคนร้ายชิงกระเป๋าเป้ใส่เงินสดขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกไป
โดยคนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุอย่างที่คุณสองคนบอกประมาณ สิบแปด วินาที นะครับ
แล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวชายคนนี้ได้นะครับ
โดยชายคนนี้นะฮะถูกจับกลุ่มตัวในช่วงค่ำนะครับ
ในช่วงค่ำเมื่อวันที่สิบสี่จับกลุ่มตัวเมื่อวาน

ทางด้านของตำรวจตมสองจับกลุ่มนายนิโคลายไรบาลอฟนะฮะ
อายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติรัสเซีย ผู้ต้องหาก่อเหตุชิงเงินจากบูธแลกเงินตราต่างประเทศ
หมู่สองตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ทำร้ายร่างกายของนางสาวสุนีแก้วอยู่พนักงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเอาไว้ได้แล้ว
นี่ไปจับได้ที่สนามบินเลยกำลังจะออกประเทศแล้วดูนะ
จับกลุ่มได้พร้อมกับกระเป๋าใส่เงินสดที่เขาชิงมาจากนางสาวสุนี
จับได้ที่บริเวณชั้น สี่ อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศสนามบินสุวรรณภูมิ
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
นายนิโคลายอยู่ในชุดเสื้อเชิดแขนสั้นสีฟ้ากางเกงขาสั้นรองเท้าหุ้มส้น
เพื่อจะต่อเครื่องไปยังที่กรุงมอสโกของรัสเซีย
ตำรวจตมพร้อมด้วยทางด้านของตำรวจปราบปราม
ก็ควบคุมตัวไว้ไปสอบสวนแล้วดูเขาตัวเบล่มเลย
คุณแล้วที่ตำรวจเขาจับได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

แล้วตำรวจก็เลยแกะรอยพอเห็นเหล็กทะเบียนรู้อะไรแบบนี้แล้ว
รู้ว่าเอ๊ะไปพักอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็รู้ถึงเรื่องของการเดินทาง อืม ใช่ครับ ดูตามกล้องวงจรปิดต่างๆนานาด้วยนะ ครับโอ้ เออสงสารคนถูกทำร้ายเพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ถือว่าทำหน้าที่ทำงานได้เร็วมากเลยนะคะ แล้วหน้าเธอนี่แบบบวมปูด รูปที่แชร์กันเมื่อวานนี้คือนอนอยู่บนโซฟาในสภาพแบบ

ใหญ่อะต่อยผู้หญิงอย่างแรงอย่างเร็วเลยนะ